เมื่อวานนี้หลังจากประชุมคอรมอลแล้ว
แล้วก็เห็นชอบหลักการเกี่ยวกับการกระตุ้นเศรษฐกิจ
ดิฉันเชื่อแหละหลายคนรอคอยอยู่ว่า

จะเป็นแค่ที่พักหรือว่าค่าเดินทางค่าอาหารค่าอะไรด้วยหรือเปล่า
รอดูรายละเอียดค่ะ
เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยนะคะทางด้านผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
นายยุทธศักดิ์สุพศรก็มีการเปิดเผยนะคะ
บอกว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวานนี้
เห็นชอบหลักการของแพ็คเกจกระตุ้นการท่องเที่ยว
ในประเทศทั้งสามแพ็คเกจ
มันก็จะมีแพ็คเกจกำลังใจแพ็คเกจเราไปเที่ยวกัน

จะเริ่มใช้เดือนนี้มิถุนาใช่ไหมคุณ
จะเริ่มใช้กรกฎาไปจนถึงตุลาคม
ทีนี้ก็คาดการณ์ว่าจะมีเม็ดเงินสะพัด เจ็ดหมื่น ล้านบาท

จะต้องนำแผนปฏิบัติทั้งสามแพ็คเกจ
เสนอเข้าคอรมอพิจารณารายละเอียด
เรื่องขั้นตอนต่างอีกครั้งหนึ่งด้วย
ทีนี้ค่อยทำความรู้จักกันค่ะคุณผู้ชม

แพ็คเกจกำลังใจเนี่ยเป็นการสนับสนุนค่าเดินทาง
ของอาสาสมัครสาธารณสุขหรือว่าอสม.
แล้วก็เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล
จำนวนหนึ่งล้านสองแสนคน
งบตรงนี้อยู่ที่ สองพันสี่ร้อย ล้านบาทนะคะ
ดังนั้นเมื่อหารเฉลี่ยแล้วก็ตกคนละ สองพัน บาท
แล้วเดี๋ยวจะมีการเปิดให้ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์

ส่วนแพ็คเกจที่สองค่ะเราไปเที่ยวกัน
อันนี้แพ็คเกจนี้สำหรับประชาชนทั่วไปนะคะ
ก็จะเป็นการให้ค่าโรงแรมที่พักจำนวนห้าล้านห้อง
รัฐบาลจะช่วยจ่ายร้อยละสี่สิบของค่าห้องพัก
แต่ต้องไม่เกิน สามพัน บาทต่อคืน
อันนี้คือจะเป็นนอกจากเรื่องค่าที่พักแล้ว

ค่าใช้จ่ายสถานที่ท่องเที่ยวอีกหกร้อยบาทต่อห้องต่อคืนด้วย

ค่ะวงเงินตรงนี้เนี่ยนะคะไม่เกิน หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านบาท
แล้วอันนี้ต้องเป็นการใช้จ่ายในโรงแรมสำหรับการท่องเที่ยวข้ามจังหวัด
หมายความว่าต้องไม่ใช่จังหวัดเดียวกันกับจังหวัดที่อยู่ในทะเบียนบ้านของคุณ

คนมีสิทธิ์อันนี้คือประชาชนทั่วไป
นี่คนไทยอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไปนะฮะแต่ว่าเงื่อนไขรายละเอียดต้องติดตามอีกนะ
ต้องรอฮะ ใช่ค่ะอีกอันนึงแพ็คเกจที่สาม
ก็คือประชาชนทั่วไปเหมือนกันนะคะเป็นแพ็คเกจเที่ยวปันสุข
รัฐบาลจะสนับสนุนการเดินทางของประชาชนไม่น้อยกว่า สอง ล้านคน
ทีนี้เขาก็จะมีการจำหน่ายบัตรโดยสารของสายการบิน
รถขนส่งแบบไม่ประจำทางแล้วก็รถเช่า
อันนี้คือร้อยละสี่สิบแต่ไม่เกิน หนึ่งพัน บาท
วงเงินตรงนี้เนี่ยนะคะก็คือ สองพัน ล้านบาท
ทีนี้คุณผู้ชมเอาง่ายนะในข้อนี้
คือเราเองจ่าย หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็รัฐช่วย สี่สิบ

ทีนี้เรื่องเงื่อนไขรายละเอียดเนี่ย
ก็น่าจะเหมือนกับการลงทะเบียนในโครงการชิมช็อปใช้ก่อนหน้านี้
คุณจำได้ใช่ไหมเดี๋ยวเขาจะมีรายละเอียดออกมาอีกทีนึง
ว่าขั้นตอนการลงทะเบียนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย
มันจะมียังไงบ้างเดี๋ยวต้องรอฟังกันนะคะ
อยากรู้แล้วนะฮะแต่ว่าสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่ง
อยากให้เม็ดเงินไปถึง แหล่งท่องเที่ยวจริง
ผู้ประกอบการจริงเพราะเขาก็เรียกว่าบาดเจ็บสาหัสมา
หลายช่วงหลายเดือนแล้วนะครับ